สสของอดีตพักอนาคตใหม่ที่ต้องหาสังกัดพรรคใหม่
ภายในหกสิบวันหลังพักถูกยุบนะครับ
ล่าสุดมีสสเก้าคนตัดสินใจเข้าสังกัดพรรคภูมิใจไทยแล้วนะครับ
เจาะประเด็นจากรายงานครับ เลื่อนเวลาออกไปให้ภายในวันจันทร์เราไป ตัดสินใจ ดู นะกี่คนก็ได้ ฮัลโหลอ่า กี่คนก็ได้วันจันทร์ ค่ะ ให้หนูชวนไป เหรอ แล้ว มันต้องไป
คือถ้าเกิดสมมุติ ตัดสินใจแล้วต้องไปเลยไหม อะไรไปวันจันทร์ ก็ตามนั้น มีเรื่องของตำแหน่งเข้ามาเกี่ยวปะคะไม่เกี่ยวใช่ไหม เออคือพูดตรงๆนะพูดตรงๆคือถ้าพี่รวบรวมได้เยอะพี่ก็จะตั้งรัฐมนตรีช่วย ค่ะอ๋อ คลิปเสียงเจ้าปัญหาที่สสพรรคอนาคตใหม่
อ้างว่ามีการติดต่อขอซื้อตัว
ด้วยจำนวนเงิน ยี่สิบสาม ล้านบาทเพื่อแลกกับการเข้าร่วมรัฐบาล

นั้นถูกระบุว่าคล้ายสสกมพักพลังประชารัฐ
ทำให้บรรดาแกนนำไม่ว่าจะเป็นนายสนทิรัฐสนทิจิระวงศ์
นายนัทพลทีพสุวรรณและร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผา
ต่างประสานเสียงยืนยันไม่มีความจำเป็นที่จะทำ
เพราะขณะนี้รัฐบาลมีเสียงที่มั่นคงถึง สองร้อยหกสิบสาม เสียง
และสัดส่วนของสอสอแต่ละพักก็ไม่มีผลต่อการตัดสินใจของนายกรัฐมนตรี
ในการจัดสรรตำแหน่งรัฐมนตรีให้
แต่ที่มีความชัดเจนแล้วคือเก้าสสอดีตพักอนาคตใหม่
ที่มีภาพย้ายไปนั่งฝั่งพักภูมิใจไทยในสภา
ขณะนี้เป็นสมาชิกพักภูมิใจไทยแล้ว
โดยวันนี้มีหนังสือของพักส่งถึงประธานสภาผู้แทนรัศดร
เพื่อแจ้งว่าทั้งหมดเข้าสังกัดพักตั้งแต่เมื่อวานนี้
โดยนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักต้อนรับสมาชิกใหม่
พร้อมย้ำว่าทุกคนมาแล้วต้องทำงาน
ไม่ใช่มาเพื่อหาประโยชน์จากบ้านหลังใหม่
หนึ่งในเก้าคนคือนายวิรัติพันธุมผล
ลงมาต้อนรับนายอนุทินที่หน้าอาคารรัฐสภา
รับว่ามีความสนิทสนมกับนายอนุทิน
และการตัดสินใจครั้งนี้เพื่อมีโอกาสในการทำงาน
ไม่มีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง
ส่วนจะชี้แจงกับประชาชนที่เลือกพักอนาคตใหม่อย่างไรนั้น
ก็ระบุสั้นว่าตอนนี้พักอนาคตใหม่ยุบแล้ว
ขณะที่นายมณฑลโพคายสสกม.
ให้เหตุผลในการตัดสินใจเข้าสังกัดพักภูมิใจไทย
เกิดจากฟังเส้นสุดท้ายที่มีแก่นำอนาคตใหม่บางคน
นำเอกสารสมัครการเข้าสังกัดพักการเมืองหนึ่ง
ซึ่งมีกระแสข่าวว่ารายชื่อของหัวหน้าพัก
ไม่ใช่นายพิธาลิ้มเจริญรัฐจึงเหมือนเป็นการมัดมือชก
พร้อมเปลยด้วยว่าหลังเสร็จสิ้นการซักฟอกรัฐบาล
จะมีสอสออดีตพักอนาคตใหม่
เข้าสังกัดพักภูมิใจไทยเพิ่มรวมแล้วเกือบ
คน
เดียว ให้ทุกคนยังไม่รู้เลยพักอยู่ที่ไหนชื่อ

เราต้องการจะผลักดันเราพูดตรงขอ

สมาชิกแล้วกันอยากให้ทิมพิธาเป็นหัวหน้า
ค่ะ นะอันนี้เราเคยคิดไว้อยากให้คุณบิลลี่เป็น
แต่ไม่ได้บอกเราแล้วอยู่อยู่เรา

อีกคนหนึ่งแล้วตอนหลังมากลับคุณพิธานขึ้น
ทางโน้นก็ยังไม่ได้ตั้งพรรคเป็นเรื่องเป็นราวเดี๋ยวมันภายในหกสิบวัน ผมก็ปลอดภัยไว้แล้วล่ะผมสบายแล้ว ในอนาคตใหม่ที่เหลืออื่นๆยังมีใครรัก ท่านรองเหมือนพี่อีกไหม ผมไม่รู้ เรื่องอนาคตใหม่ไม่รู้ ไม่ได้ไปยุ่งเขา พี่สุนทรได้ข่าวว่าพี่ก็มีส่วนในการช่วยดึง ไม่มีคนนี้ไม่มี
ไม่เกี่ยวท่านเลย ก็บอกผมมารู้จักท่านมา

ผลการตัดสินใจของสอสอทั้งเก้าคน
มีเสียงคัดค้านตามมารวมถึงผู้ที่ลงคะแนนเสียงให้
โดยเพจเฟซบุ๊คเครือข่ายผู้รักประชาธิปไตยแพร่
ได้โพสต์ข้อความร่วมแสดงพลังทวงคืนสิทธิ์และคะแนนเสียง
ไว้อะไรแด่การจากไปของฝากฝั่งประชาธิปไตย
พร้อมกับภาพของนายเอกการซื่อทรงธรรมสสแพร่เขตหนึ่ง
ขณะที่เฟซบุ๊คของนายกิติชัยเรืองสวัสดิ์สสฉะเชิงเซาเขตหนึ่ง
โพสต์ขอโทษชาวแปดริ้ว ระบุที่ทำไปทั้งหมดก็เพื่อจังหวัดฉะเชิงเทรา
นอกจากนี้ยังมีผู้ใช้ทวิตเตอร์ชื่อเจมส์
ระบุเป็นผู้ช่วยนายอาณาวินรัตนสถาพรสสปทุมธานีเขตสาม
ไม่สามารถทำงานกับนายอาณาวินได้อีกแล้ว
จึงขอลาออกไม่รับเงินเดือนจากทุกตำแหน่งที่เกี่ยวข้องด้วย